สวัสดีค่ะได้เวลามาอัปเดตข่าวบันเทิงเที่ยงนี้กับใบตองรัชตะวันกันแล้วนะคะ
เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้กันที่เรื่องราวความหวานของนักแสดงสาวเอมมี่มรกตและก็หวานใจไฮโซหนุ่มจิรยุทธ์ค่ะ
หลังจากที่ทั้งคู่เพิ่งควงคู่กันมาสวีทฮันนีมูนไกลถึงสหรัฐอเมริกามาหมาด
ล่าสุดก็มีทริปเตรียมแพ็คกระเป๋าไปประเทศญี่ปุ่นกันต่อแล้วค่ะ
ตั้งแต่มีข่าวดีจูงมือเข้าสู่ประตูวิวานะคะ
คู่รักสุดหวานอย่างเอมี่มรกตและไฮโซหนุ่มจิรยุทธ์ก็เร่งเคลียร์งานทันที
สำหรับทริปฮานีมูลสุดสวีทที่ฝ่ายชายตั้งใจเซอร์ไพรส์ให้กับศรีภรรยาคนสวย
ด้วยการจัดแจงแผนการท่องเที่ยวด้วยตัวเองเลยค่ะ
ซึ่งเป็นการดื่มดำธรรมชาติที่รัฐยูทาห์สหรัฐอเมริกา
โดยสาวเอมมี่ก็เป็นปลื้มไม่น้อยนะคะ
เพราะว่าหวานใจเทคแคร์ดีตลอดทั้งทริปเลย
อดไม่ได้ที่จะแชร์โมเมนต์หวานฉ่ำลงในอินสตาแกรมส่วนตัว
ซึ่งนอกจากนี้ก็ไม่ได้มีโปรแกรมอะไรเป็นพิเศษ
เพราะต่างฝ่ายต่างเติมเต็มความหวานให้แก่กันอย่างสม่ำเสมอค่ะ
ก่อนจะเผยว่าสัปดาห์หน้าก็เตรียมแพ็คกระเป๋าควงกันไปเล่นสกีที่ญี่ปุ่นต่ออีกด้วย

คือที่ไปนี่ไม่อยากไปมานานแล้วค่ะ
แล้วก็แล้วพี่หนุ่มเขาก็คือเขาก็คงตั้งใจจัดให้มี่อยู่แล้ว
แล้วก็คือแค่ไปมีก็แฮปปี้น้ำตาลินอยู่แล้ว
ไปยูท่ามาค่ะไปอาริโซน่าที่อเมริกา
ไปทั้งหมดรวมเดินทางแล้วประมาณแปดวันค่ะ
คู่เราก็น่ารักตลอดเวลาอยู่แล้วนะ

คือเราจะคอยเติมหยอดกันให้กันตลอดเวลาอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้มีอะไรที่มันแบบพิเศษโดดเด่นขึ้นมาค่ะ
แต่ว่ามี่ถือว่าทริปนี้เป็นทริปที่มี่ประทับใจมาก
ในบรรดาสิบปีที่ผ่านมาเป็นทริปที่ชอบมาก
ใช่ค่ะเขาเป็นคนจัดการทุกอย่างทุกก้าวทุกสิ่งอย่างหมดเลย
ตั้งแต่โอ้โหตั้งแต่ออกจากประเทศไทยยังไงอะไรอย่างนี้

อาทิตย์หน้าไปใหม่แล้วค่ะ อาทิตย์หน้าจะไปสกีค่ะ

ส่วนบทบาทในวงการบันเทิงของสาวเอมมี่นะคะที่ตอนนี้เป็นนักแสดงอิสระอย่างเต็มตัว
และกำลังจะมีผลงานกับค่ายใหม่เจ้าตัวยอมรับว่าตื่นเต้นอยู่ไม่น้อยค่ะ
แต่ก็จะทำผลงานออกมาให้ดีอย่างเต็มความสามารถ
ซึ่งตอนนี้ก็เป็นช่วงเร่งฟิตหุ่นเพื่อให้งานหน้าจอทีวีออกมาดูดี
ไม่แพ้คลื่นลูกใหม่ที่เร่งพัฒนาฝีมืออยู่เรื่อยๆค่ะ
มือนกันค่ะเพราะว่ามี่ไม่ได้มี่ไม่ได้ถ่ายละครมาเป็นปีแล้วอะมันก็เลยเป็นอะไรที่แบบ กลัวทำไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มี่ก็เต็มที่มี่ทำการบ้านทำโหแบบ จัดเต็มอะก็ฟิตก็ฟิตด้วยค่ะบวกอะ โหเยอะค่ะลงเยอะค่ะตอนนี้ก็ลงลงเรื่อยๆค่ะมี่ว่าแบบพอเราพอเราพอหุ่นเรามันคงที่แล้วระดับหนึ่งมันมันมันก็จะ มันเหมือนแบบวันไหนไม่ได้ออกแล้วรู้สึกแบบหงุดหงิดคือในเมื่อเราใส่เต็มที่แล้วแล้วเราคือทั้งเรื่องของความสามารถ
แล้วก็สิ่งที่เราอยากจะถ่ายทอดออกมาผ่านกล้องแล้ว
เรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกเราก็ต้องดูแลด้วยเพราะว่าแม้น้องใหม่สวยกันทั้งนั้นเลย
ถ้าเราไม่ดูแลตัวเองเราก็เดฟสมอลเล่เลยอะ